รายการใหญ่ระดับสโมสรชิงแชมป์โลกชมบุรีเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็เล่นกับทีมอันดับต้นของโลกอย่างคาลอสบาโบซ่าสูสีเลยครับ
ช่วงแรกเนี่ยเกมมันขาดไปนะครับแต่ว่ารายละเอียดของเกมถ้าใครได้ดูเนี่ย
เรารับดีมากนะครับแล้วก็พยายามที่จะเสียประตูให้น้อยที่สุด
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับมาเจอความแน่นอนครับ โอ้เขายิงยัดเข้าไปเลยครับ
คาร์ลอสบาโบซ่านะครับดีกรีแชมป์สโมสรโลกสามสมัยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์อเมริกาใต้
นำก่อนจากดาดัสมาริโนนาที สิบสอง แล้วก็ดาลันนาที สิบสี่ รวมถึงมาเซโดดาซิลวานาที ยี่สิบ
ก็เหลือเวลานะครับทางชลบุรีก็ไม่ได้เสียประตูเพิ่มเพราะ สามศูนย์ ไม่มีอะไรเสีย
ได้ประตูครับไล่ขึ้นมาจากพิรพัฒน์แก้ววิไลสองประตูเลยนะครับนาทีสามสิบแปดและสามสิบเก้าครับ
แต่ว่าเวลาที่เหลือพอไล่มาสองต่อสามเนี่ยมันเหลือยี่สิบวินะครับ
เราไม่มีโอกาสจะบุกเพิ่มครับ ทำให้แพ้ไปสองต่อสามแต่โอ้ได้เสียงเฮเลยครับ
ก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่มีปัญหาครับเป็นการตัดสินแชมป์กลุ่มในเกมเมื่อวาน